ชัยชนะของนายเบอร์นี่แซนเดอร์นะครับจากพรรคเดโมแครต
แล้วก็นายโดนัลด์ทรัมป์จากพักรีพับริกัน
ในการเลือกตั้งขั้นต้นแบบไพรมารีที่รัฐนิวแฮมเชียร์
นอกจากที่จะสะท้อนความนิยมของประชาชนแล้วนะครับ
ยังทำให้ภาพการเมืองอเมริกันนั้นชัดเจนมากขึ้นด้วย
ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองนะครับว่าผู้ที่ชนะทั้งสองนั้นได้แรงสนับสนุน
จากคนที่ไม่ได้รับประโยชน์จากระบบเศรษฐกิจ
และสังคมอเมริกันในปัจจุบัน
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ I am going to be the greatest jobs president that God ever created. Remember that.

โดนัลด์ทรัมป์หลังได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นแบบไพรมารี
ของพักรีพับริกันที่นิวแฮมเชียร์
โดยมีนายจอนคาซิส นายเจฟบุช และนายเท็ดครูซ
ได้คะแนนตามมาตามลำดับ
โดยทรัมป์ได้แสดงความยินดีกับเบอร์นี่แซนเดอร์
ซึ่งเป็นผู้คว้าชัยในสมรภูมินิวแฮมเชีย
ของแซนเดอร์เกิดขึ้นในสหรัฐได้อย่างแน่นอน
สนับสนุนนายแซนเดอร์ที่ต่างดีใจที่เขามีชัย
เหนือนางฮิลาลีคลินตันแบบทิ้งห่าง
ซึ่งผู้ที่เทคะแนนให้นายแซนเดอร์ส่วนใหญ่
ต่างพูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียม
เป็นเสียงเดียวกันเกือบทั้งหมด
อย่างผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุด

และทำให้สาวรัฐไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริง
เพราะมันทำให้ระบบหนึ่งคนหนึ่งเสียงไม่เกิดขึ้น
แต่กลายเป็นว่าใครที่มีเงินจะมีเสียงมากกว่า
ผู้ช่วยศาสตราจารย์คริสกาเดรี่
จากวิทยาลัยเซนต์แอนสเลม
มองผู้ชนะในสมรภูมินิวแฮมเชีย
ทั้งโดนัลด์ทรัมป์และเบอร์นีแซนเดอร์ว่า
ทั้งสองมีเป้าหมายเป็นคนกลุ่มเดียวกัน
คือคนที่ไม่ได้รับประโยชน์จากภาวะเศรษฐกิจและสังคมในช่วงที่ผ่านมา
แต่ทั้งคู่เสนอแนวทางแก้ปัญหาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ซึ่งชัยชนะของนายโดนัลด์ทรัมป์
ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากผู้ที่ไม่ชอบเขา
แบ่ง คะแน น ไปให้ คู่ แข่งหลา ย ค น Is she gonna get there? I don't even know.
ไม่เทคะแนนให้ใครคนใดคนหนึ่ง
เขายังวิเคราะห์การเมืองคั่วเดโมแครตด้วยว่า
การที่นายเบอร์นี่แซนเดอร์เรียกคะแนนด้วยนโยบายแบบสังคมนิยม

จะทำให้เขายังคงได้รับกระแสตอบรับที่ดี
ในการเลือกตั้งขั้นต้นครั้งต่อไป
แม้ว่านายแซนเดอร์อาจจะไม่ได้รับชัยชนะก็ตาม
พร้อมทั้งชี้ว่าผลที่ออกมาก็ยังสะท้อนถึง
เขาบอกว่าคงถึงเวลาแล้วที่ฮิลลาลีจะต้องกลับมา
มองปัญหาในการหาเสียงของเธอ
ซึ่งบางทีอาจจะอยู่ที่เนื้อหาสาระ
หรืออาจ จะ อยู่ที่ ตัวผู้ สมัคร I will get up every day.

อาจมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดใจ
ในแบบที่นโยบายของฮิลาลีไม่มี

ในรัฐเซาท์แคโรไลนาและเนวาดา

ที่จะจัดพร้อมกันใน สิบห้า รัฐ

จอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน